หลายคนก็คงอยากจะทราบท่าทีของฝากฝั่งของประธานรัฐสภา

ขอบคุณทุกคนที่ทำงานกันอย่างเต็มที่นะ

สภายังคงเป็นหลักให้กับบ้านกับเมืองได้ท่านว่าอย่างนั้นนะฮะ
บรรยากาศที่เห็นเนี่ยนะฮะหลังจากที่ความวุ่นวายของสภาจบลงไปแล้ว
สามทุ่มกว่าเมื่อคืนนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาถอดสูตรเลยฮะ
เดินออกมาแบบนี้แล้วก็มี อ่าคณะสอสอคณะเนี่ยฮะ
ผู้บริหารเขาก็เดินออกมาด้วยกันนะฮะออกมาที่บริเวณหน้าสภา
ติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณหน้าสะพานแล้วก็ให้กำลังใจตำรวจ
ดูแลกลุ่มผู้ชุมนุมเป็นอย่างดีควบคุมการชุมนุมมาตลอดทั้งวันทั้งคืน
ในชวนก็บอกว่าเป็นห่วงเป็นห่วงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงจริง
ก็เตือนแต่แรกแล้วว่าชุมนุมได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ขอให้ทุกคน
ชุมนุมอย่างสงบแล้วกันนะแต่ก็ยังเกิดการประทะกันขึ้น
ทำให้ รู้สึกไม่สบายใจแล้วก็เป็นห่วงทุกคนนะฮะ
แต่ก็ยังเชื่อมั่นว่ากระบวนการของสภาเนี่ยจะเป็นหลักของบ้านเมืองบ้านเมือง
ได้ในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับโดยการประชุมสภา
ตลอดทั้งวันของเมื่อวานนะฮะสมาชิกรัฐสภาได้อภิปราย
เนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนกันอย่างกว้างขวางครับ
ก็มีสอสอของทั้งฝั่งรัฐบาลแล้วก็ทางด้านของสมาชิกวุฒิสภาส่วนใหญ่
ก็ไม่ค่อยได้เห็นด้วยกับเนื้อหาของร่างของประชาชน
พร้อมกับตั้งคำถามด้วยว่าต้องการจะแก้ไขอะไรในหมวดหนึ่งและหมวดสอง
เป็นหมวดของพระมหากษัตริย์และตั้งข้อสังเกตว่าคนร่างเนี่ย
ก็มีแนวคิดที่จะเข้ามาควบคุมสสรแล้วก็ต้องการจะชี้นำการร่างรัฐธรรมนูญ
ซึ่งร่างของประชาชนฉบับนี้เขียนหลักการและเหตุผลเหมือนแถลงการ
นำสิ่งที่เกิดขึ้นเพียงด้านเดียวไปเขียนว่าเป็นปัญหา
ทั้งที่ปัญหาเนี่ยมันมียาวนานมากว่าสิบปีแล้ว
ทั้งนี้การประชุมสภาเนี่ยดำเนินต่อไปจนถึงเที่ยงคืนนะครับ

ชวนหลีกภัยประกาศพักการประชุมแล้วก็นัดประชุมอีกครั้ง

โดยสมาชิกจะมีเวลาอภิปรายอีกสองชั่วโมง
ก่อนที่จะพิจารณาลงมติรับหรือไม่รับหลักการ
ร่างการแก้ไขรัฐธรรมนูลทั้งเจ็ดฉบับ
ชวนหลีกภัยระบุว่าหากที่ประชุมมีมติไม่รับร่างไอลอร์
แล้วกลุ่มผู้ชุมนุมจะยกระดับการชุมนุมนั้น
ในชวนบอกว่าก็ทำได้นะตามหลักประชาธิปไตย
แต่ขอร้องว่าอย่าคุกคามฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ
หลายคนก็แซวนะคะว่าเป็นอัศวินขี่ม้าขาว อืม